มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันในเช้าวันนี้
ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
แน่นอนครับหนึ่งสิ่งตอนนี้ที่หลายคนอยากตรวจสอบกัน

ซึ่งหนาวเย็นมาวันถึงสองวันแล้วนะครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
หลายจุดในเมืองของเรานะครับก็จะมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง

เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นในเมืองไทยของเราครับ
สังเกตว่าตอนนี้เองบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตานะครับ
ดังนั้นจึงทำให้ช่วงกลางวันแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
ในขณะที่กลุ่มเมฆส่วนใหญ่มีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดา
แล้วก็กลุ่มเมฆฝนที่แสดงสีเป็นสีเหลืองสีแดง
ปรากฏหนาตาเลยทีเดียวบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
โดยเริ่มจากบริเวณทางตอนบนก่อนนะครับ
ที่เห็นท้องฟ้าโปร่งแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็เป็นผลมาจากบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
ที่มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าตั้งแต่ช่วงกลางดึกวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์กำลังจะค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
โดยถ้าหากดูบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
กำลังความรุนแรงของหย่อมความกดอากาศสูงที่แผลลงมาเป็นตัวเลข

ซึ่งสามารถที่จะเหนียวนำเอาความเย็นมาเยือนเมืองไทยของเราได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์ครับ

กำลังแรงแบบนี้จึงสามารถที่จะทำให้อุณหภูมิในหลายพื้นที่นั้นลดลง

เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
นี่คือช่วงเช้าวันนี้จะสังเกตว่าพื้นที่สีเขียวครับ

อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสปกคลุมเป็นวงกว้าง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทั้งภาคนะครับ
ภาคกลางตอนบนจนถึงตอนกลาง

ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียต

พื้นที่สีน้ำเงินฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
อย่างเช่นบริเวณจังหวัดเลยเพชรบูรณ์นะครับ
อกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ฝั่งตะวันออกแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือตอนบน

ส่วนภาคอื่นพื้นที่อื่นก็จะได้เจออากาศเย็น

คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงวันศุกร์ก็พบว่า

ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าต่ำสุดก็จะยังคงอยู่ประมาณ สิบสี่จนถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
นี่คือลักษณะความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกัน

หนึ่งปัจจัยสำคัญที่หอบเอาลมหนาวมา

ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัว

จะทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นมีฝนเพิ่มขึ้น

ซึ่งเป็นอันตรายต่อการเดินเรือ

ที่เกิดขึ้นวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์
ยังไงช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ